แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่
เริ่มซ้อมวิ่งกันแล้วซึ่งก็มีหวานใจพี่ก้อยรัชวินพร้อมกับเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิง
อย่างคุณพุทธพุทธิชัยคุณจุ๋ยวรัฐยาและคุณรัศมีแขมาร่วมซ้อมด้วยนะคะ
ที่สนามม้าโปโลคลับบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ซึ่งนี่ก็เป็นการซ้อมก่อนที่พี่ตูนจะไปร่วมวิ่งกับพี่น้องภาคอีสาน
โดยจะวิ่งจากหนองคายไปขอนแก่นเพื่อระดมทุนหารายได้ซื้อเครื่องมือทางการแพทย์
ช่วยเหลือโรงพยาบาลที่ภาคอีสานในโครงการ
ก้าวต่อไปด้วยพลังเล็กในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มิถุนายนนี้นะคะ
ท่ามกลางกำลังใจจากพี่น้องประชาชนที่มาส่งให้อย่างล้นหลาม
แม้ว่าวันนี้จะเป็นเพียงแค่การซ้อมก็ตามค่ะ
ในปีนี้เราก็เลยคิดว่า เราก็อยากจะทำต่อเราอยากทำต่อ
แต่รูปแบบปีนี้ก็จะไม่ได้เห็นพี่ตูนวิ่งทรมานตัวเองอีกต่อไปแล้ว
นี้อยากให้เป็นปีของการส่งต่อ
ผมขอเรียกว่าเป็นปีแห่งการส่งต่อแรงบันดาลใจ
เป็นปีแห่งการส่งต่อให้พอทุกคนเห็นพวกเราแล้วเนี่ยว่า
เราก็ไม่ได้มีเวลาเยอะไม่ได้ ไม่น่าจะดูแลสุขภาพได้
แต่เราก็ยังหาเวลามาออกกำลังกายดูแลสุขภาพกัน